เหตุการณ์นี้ถ้าสองฝ่ายไม่มีเรื่องกันมาก่อนนะ
น้องทั้งสองคนแล้วคุณผู้ชมครับ
เสียดายเสียใจ
เสียดายที่ทำไมอีกฝ่ายหนึ่งใจร้อนนะครับ
แล้วก็เสียใจกับอีกฝ่ายหนึ่งที่จะต้องเสียชีวิต

คู่กรณีเนี่ยขับรถกระบะถอยหลังมาชนผู้ชายคนหนึ่งล้มลงแล้ว
ก็ยังทับอีกหลายครั้ง

โดนล่างเสื้องงาน

มายาก

ทะเบียนไว้

โดนล่างเสืองงาน
ตามเลยตามเลย
ข่าวนี้มันมีอุทหรณ์ของเรื่องความใจร้อนด้วย
แล้วผมคุยกับคุณผู้ชมล่วงหน้าเลย
คุณผู้ชมท่านใดที่ขับรถกระบะหกเกียร์
เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องเกียร์กับท่านหน่อย

ก่อนอื่นครับเหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปจะเห็น
ผู้ชายนะฮะเสื้อดำเลือดอาบนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน
เพราะว่าถูกรถกระบะทะเบียนสองทพ
บใบไม้เจ็ดห้าสี่กรุงเทพมหานคร

มีเพื่อนหลายคนพยายามเข้าห้ามแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ
หลังเกิดเหตุรถกระบะคันดังกล่าวเร่งเครื่องหนีไป
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ทำให้นายนัทพลกิจจานนท์หรือว่าแบงค์
อายุสามสิบปีเขาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เลยครับ

ศีรษะเนี่ยถูกรถทับเป็นแผลชะกันครับเท่านั้นยังไม่พอ
นะฮะนี่คือแบงค์คอหัก ซี่โครงหัก
แล้วก็ร่างกายตามร่างกายมีแผลถลอกครับ
เหตุเกิดกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ประตูซ้ายเนี่ยถูกชนเสียหายครับกระจกหน้าแตก
ปีเป็นเพื่อนของผู้ตายจอดอยู่ตรงนั้นเนี่ยคันนี้ฮะ นางสาวพินทองสุภาสังอายุยี่สิบหกปี
คนนี้เป็นเพื่อนของผู้ตายเล่าบอกว่า ก่อนเกิดเหตุครับพวกเธอเนี่ยเจ็ดคนรวมผู้ตายด้วย
ไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองกันมา จากนั้นก็อยากจะต่อ ก็มานั่งดื่มกินต่อกันที่ร้านคาราโอเกะ
โดยเธอกับแฟนนุ่มไม่ได้ลงไปนั่งที่ร้านด้วยแต่นั่งรออยู่บนรถของนายโอ
จากนั้นเธอเกิดมีปากเสียงกับแฟนบนรถครับแล้วก็แย่งขวดเบียร์จากแฟนมา
แล้วเธอก็เปิดกระจก หย่อนขวดเบียร์น่ะลงพื้น เป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะของนายอาคมวรฤทธิ์ อืม
อายุสามสิบหกปีผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถมาพอดีครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะขับมาแล้ว นะครับ แล้วก็จะมีขวดเบียร์เนี่ยหยอดลงมา
นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับ เนี่ยฮะมาจอดอยู่ คือ ในข่าวเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกัน
นี่ครับคือตรงนี้หรือเปล่าที่ผมบอกว่าทำไมไม่คุยกัน
คือไอ้ขวดเบียร์ที่ผู้หญิงหย่อนลงมามาทำให้คนขับรถอีกคันหนึ่ง
ไม่พอใจหรือเปล่า

ถูกต้องไม่ได้คุยกันดีหรือเปล่า

รถที่นางสาวพินทองนั่งอยู่อย่างแรงฮะ
แรงจนเพื่อนของนายอาคมที่นั่งอยู่กระบะท้ายน่ะ

จากนั้นนายโอเจ้าของรถพยายามเข้าไปสอบถาม

จากนั้นก็มีเรื่องชกต่อยจนชุลมุนกันครับ

เหตุการณ์มันบานปลายจนถึงการผลักอกแล้วก็รุมทำร้ายกันครับ
จากนั้นก็เกิดภาพสลดอย่างที่ดูไปในคลิปแรกฮะ
ต่อมาในอาคมคนขับรถกระบะที่ชนในแบงค์
เสียชีวิตเข้ามอบตัวที่สพเมืองตราดครับ
หลังจากสอบปากคำพันธุ์ตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์
ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองตราดเปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากการทะเลาะวิวาดกัน
มีการทำร้ายร่างกายกันทั้งสองฝ่าย

ผมเคยใช้แต่รถห้าเกียร์นะฮะ
ไอ้เกียร์ถอยหลังเนี่ย มันจะดันมา ทางขวาแล้วก็ยับลงล่างอันนั้นน่ะจะเป็นเกียร์ถอยหลัง
เกียร์นะครับเขาบอกว่าเขาขับรถหกเกียร์ช่วงที่เกิดเหตุเข้าเกียร์ผิด

และสาเหตุที่ทะเลาะกันเนื่องจากผู้ตายเนี่ย

ซึ่งจริงแล้วคือเขาบอกว่าในรถนี้

คือทะเลาะกับแฟนไงแล้วแย่งขวดเบียร์แฟนมา
อาจจะแบบไม่ให้กินแล้วแล้วผมเดานะ

รถกระบะรุ่นใหม่หกเกียร์นะครับคุณผู้ชมครับ
เกียร์ถอยหลังเนี่ยมันต้องดันซ้ายสุดแล้วดันขึ้น
ถัดมาเนี่ยจะเป็นเกียร์หนึ่ง
ที่เขาอ้างแบบนี้เขาอ้างประมาณว่า
คือจะใส่เกียร์หนึ่งเพื่อเดินหน้าแต่ยัดผิด
ไปยัดเกียร์ถอยหลังแล้วมันก็ถอยหลังครับ
แต่มันถอยแบบโค้งเข้าไปหารถกระบะคันนั้นนะ
ผมถึงถามไงว่าคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นอย่างไร

แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจ
แต่จากคลิปแล้วก็วงจรปิดเห็นชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุ
ถอยและเดินหน้าชนผู้ตายอยู่หลายครั้งตำรวจพูดนะครับ
จากนั้นตำรวจนำตัวนายอาคมฝากขังที่ศาลจังหวัดตราดครับ
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตนะครับญาตินำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดหนอง
อำเภอเมืองตราดครับโดยนางศรีนวลไซย้อยอายุหกสิบแปดปี
เป็นแม่บุญธรรมของแบงค์ผู้เสียชีวิตนะฮะ
หลังบอกว่าไปเจอหน้าผู้ต้องหาที่โรงพักเธอเข้าไปถามว่า
ชนลูกเธอทำไมชนลูกเธอทำไมผู้ก่อเหตุตอบสั้นบอกว่า
ผมเข้าเกียร์รถผิดครับแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษ
นอกจากนี้ญาติของผู้ก่อเหตุเสนอเงินเยียวยาให้ก่อนเลยนะครับ
แสนบาทแต่เธอไม่ขอรับไว้ นางศรีนวลยอมรับว่า
จากนี้ชีวิตเธอลำบากขึ้นแล้วล่ะเพราะลูกบุญธรรมของเธอเป็นเสาหลักของครอบครัว
และเธอยังต้องเลี้ยงหลานอายุสามขวบเป็นลูกของผู้เสียชีวิตต่อไปด้วย
นี่แหละฮะ อ้าวคุณผู้ชมก็ แสดงความเห็นมาเยอะเลย
เหมือนเรื่องของเกียร์นะครับ อ่าท่านหนึ่งบอกว่า
เข้าเกียร์ผิดนะฮะรถหกเกียร์เกียร์ถอยมี safety ในตัวอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ขอบคุณที่ส่งเข้ามานะฮะ
ส่วนข้อความอื่นที่มันอาจจะเป็นการผมรับรู้ไว้ครับ
แต่ถ้ามันอาจจะเป็นการกล่าวหาเขาหรือว่าหมินประมาทเขาเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่อาจจะ
ผมได้เห็นข้อความของท่านแล้วนะฮะ
คือเรื่องนี้มันต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะไอ้ทะเลาะวิวาสก็ส่วนหนึ่ง
เรื่องที่ทะเลาวิวาสที่ร้านอาหารกับรถชนคนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็ตอนนี้มามอบตัวแล้วอีกหนึ่งแต่ยังเหลืออีกเนี่ยนะคะ
ก็เดี๋ยวรอความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย